คุณผู้ชมคะดูเรื่องนี้กันหน่อยเรื่องของแม่กับลูก
ลูกที่ทำร้ายแม่จนชาวบ้านทนไม่ไหวแล้วแอบถ่ายคลิปเอาไว้ได้
แล้วลูกคนนี้เพิ่งพ้นโทษออกมาจากเรือนจำเรื่องนี้มันมีสองแง่สองง่ามหลายเรื่อง
เพราะลูกเองก็บอกว่าแม่ชอบเมาแต่จะเป็นยังไงลองดูคลิปก่อนค่ะ

ใช่ค่ะคุณเป็นแม่แท้กับลูกแท้กันเนี่ยแหละ
ลูกคนใส่เสื้อสีน้ำเงินนั่นแหละค่ะคือลากกระชากแม่
ออกมาทำร้ายตบตี จังหวะลากไปนี่
ดูไม่ไหวจริงนะคือภาพนี้ใครเห็นก็บอกว่าไม่ไหวจริง
ต้องเอาคลิปนี้มาโพสต์แล้วมีข้อความระบุว่า
คุณยายถูกลูกชายเพิ่งออกจากคุกมาไม่กี่เดือนทำร้ายร่างกายเป็นประจำ
ยายไม่ไหวออกมาขอความช่วยเหลือจากคนในชุมชน
แต่ชาวบ้านไม่มีใครกล้าเปิดประตูรับเพราะทุกคนกลัวจะมีปัญหา
เหตุการณ์เกิดขึ้นในชุมชนวัดเกาะแขวงคลองถนนเขตสายไหมกรุงเทพ
คุณเอกพบเหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้องรอด
เดินทางเข้าไปช่วยเหลือแล้วไปเจอกับคุณแม่รายนี้
ชื่อว่านางปองนะคะนามสมมุติอายุห้าสิบเก้าปี
เธอมีการเปิดบาดแผลให้กับทีมสายใหม่ต้องรอดได้ดูด้วย
คุณผู้ชมเดี๋ยวรอดูคืออัน เนี้ย โอ้โหดูสิ โอ้
นี่ตอนโดนลากไปกับพื้น อันนี้เป็นรอยช้ำ
มีทั้งบริเวณแก้มก้นขวาแขนขาเต็มไปหมดคุณ
ปองเล่าแบบนี้เธออาศัยอยู่กับลูกสองคน
เธอมีลูกสองคนคนโตอายุสามสิบเจ็ดปีคนเล็กสามสิบ
คนในคลิปเนี่ยเป็นลูกชายคนโต
พ้นโทษคดียาเสพติดมาแล้วมักจะมีอาการโวยวาย
ทำลายข้าวของภายในบ้านและทุบตีเธอ
สาเหตุเพราะอะไรแม่เล่านะแม่บอกว่าไม่พอใจที่แม่พูดจาไม่เข้าหู
คุณเอกพบก็เลยประสานตำรวจสนสายไหมไปคุมตัวลูกชายสองคนไปสอบสวน
ตัวคนโตอ้างแบบนี้ทำไปเพราะรักแม่
เนื่องจากแม่อันนี้ลูกบอกนะ

เขาบอกแม่ชอบดื่มเหล้าและไม่ยอมกลับบ้าน
บางทีไปร่ารานชาวบ้านก็เลยต้องไปตามตัว
ในภาพที่เห็นเนี่ยคือไปพาตัวแม่ออกจากบ้าน

ส่วนยาบ้าตัวเองก็ยอมรับบอกว่าเสพจริง
ซื้อมาจากที่ทำงานที่นนทบุรี
โอ้ยมีการบอกว่ายาบ้าซื้อมาราคาโปรโมชั่นสี่เม็ดร้อยด้วยนะคุณ
ลูกชายคนเล็กยอมรับว่าเสพยาเหมือนกันอีก
แต่ลูกคนเล็กบอกไม่เคยทุบตีแม่นะ
ที่ผ่านมาจะเป็นคนห้ามไม่ให้พี่ชายทำร้ายแม่ด้วย
ตำรวจต้องแจ้งข้อหากับลูกสองคนละค่ะเรื่องของยาเสพติด
เดี๋ยวจะประสานกรมกิจการผู้สูงอายุดูแลเยียวยานะคะ
แม่นี่แหละทั้งเรื่องสภาพจิตใจทั้งเรื่องร่างกาย
แล้วมันยังมีเรื่องพฤติกรรมการดื่มเหล้าของแม่ที่ลูกบอกด้วยนะ

เจ้าหน้าที่จะเข้าไปประเมินพูดคุยปรับเปลี่ยนพฤติกรรมค่ะ
แล้วจะคอยติดตามความคืบหน้าเป็นระยะค่ะ
ดูแบบนี้แล้วโอ้โหพึ่งใครไม่ได้เลยจริง
ถ้าบอกว่ารักแม่แบบนี้อย่ารักเลยดีกว่า